คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมความเชื่ออีกหนึ่งอย่าง
เป็นพิธีกรรมโบราณหวานข้าวสารใส่พระค่ะ
พิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมยังไงแล้วทำเพื่ออะไรไปดูกันค่ะ
เพื่อสาธารณ์เศรือให้ยืนมันเมื่อบัตรสรรค์
เคยเห็นไหมคะชาวบ้านหวานข้าวสารใส่พระ

ใช่ค่ะแต่ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ
นี่เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวอีสาน
ที่เขาเรียกกันว่าประเพณีบุญภเวท

ใช่ค่ะก็คือการฟังเทศมหาชาติ
สิบสามกันของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ

มีความสามารถด้านการเทศดีมากแค่ไหน

หวานขึ้นไปใส่พระขณะที่ท่านเทศอยู่
หรือนำข้าวสารไปโปะใส่หลังของพระ
นี่อันนี้จะเห็นว่าเป็นโปะใส่หลังพระ
ขณะที่ท่านเทศอยู่แบบในคลิปที่เราดูกันไป
ถ้าหากว่าพระรูปนั้นผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะ

ชาวบ้านจะชื่นชมให้ความศรัทธาเคารพนับถือมากมายทีเดียว
พิธีกรรมหวานข้าวสารใส่พระช่วงเทศมหาชาติ
จะทำตอนที่พระใกล้สวดเทศจบแล้วเท่านั้นนะคะ
จะได้ไม่เสียสมาธิมากเกินไปเนาะ
แถมพิธีกรรมนี้หาชมได้ยากมาก
มากจริงในปัจจุบันปกติเราก็จะรู้แหละว่า
เทศมหาชาติสิบสามกันก็จะมีพระขึ้นมาเทศแบบนี้
แต่ไม่เคยเห็นว่ามีการหวานข้าวสารใส่พระแบบนี้
เป็นพิธีกรรมโบราณที่เอามาฝากกัน

ที่แชร์เรื่องราวดีเล่าสู่กันฟังแบบนี้

แต่ถ้าข้าวสารเสกปุ๊บแล้วหวานเสกคุณชนะ

คุณจะรู้สึกร้อนรุ่ม